ทีนี้ครับถามคุณผู้ชมเลยคุณผู้ชมมีอารมณ์แบบไหน
เมื่อคุณผู้ชมฟังข่าวเหล่านี้แล้ว
บางคนบอกว่าโอ้โหสงสารสงสารคนที่ต้องไปต่อคิว
บางคนบอกโมโหโกรธบางคนบอกไม่รู้จะด่าใคร
เหมือนเรื่องนี้คุณยายท่านหนึ่งนะ
ไปนั่งกอดเข่ารอคิวอยู่บนทางเท้า
รวมกับคนอื่นที่เขาจะมาตรวจโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เมื่อคืนนี้
แล้วก็ทางเพจเส้นได้เขาไปพูดคุยกับคุณยาย
คุณยายเพิ่งจะเสียคุณแม่จากโควิดสิบเก้าไปด้วย
คุณผู้ชมดูเรื่องนี้แล้วร้องไห้ตามนะฮะ
สิบแปด แปด เสียเมื่อวานนี้เลย
รคธรรมดาเลยเพราะว่าไม่มีเตียงใช่ไหมยาย ก็บอกว่า เยอะ สู้ๆนะครับ สู้ไม่ไหวแล้ว โควิดก็บอกติดไม่รู้ติดที่โรงพยาบาลหรือเปล่า เขาไปวานนี่เองเดี๋ยววานนี่

ไม่เห็นแม่เลย เขาก็ไม่เห็นแม่เลย
คุณยายท่านนี้เพิ่งสูญเสียแม่ไป
แล้วตัวเองก็เสี่ยงก็เลยต้องมาหาตรวจโควิดแบบนี้
นั่งกอดเข่าเล่าให้คนในเพจฟังทั้งน้ำตาแบบนี้คุณ

เศร้าใจ เศร้าใจสงสารหดหู่อนาจใจโมโหโกรธแทน
เรื่องนี้นะครับทางเพจเส้นได้เขาก็เอามาโพสต์นะครับ
แล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่ารอคิวตรวจทั้งน้ำตา
เมื่อคืนจะเข้าสู่วันใหม่แล้วประมาณตีสามตีสี่
เรามาเจอคุณยายแล้วก็ครอบครัวมาตรวจเชิงรุกที่ตลาดมหานาคนะครับ
ก็เข้าไปคุยกับคุณยายก็ทราบว่าคุณยายพาครอบครัวมารอตั้งแต่เที่ยงคืน
ตลอดคืนฝนตกนะฮะคุณยายเพิ่งจะเสียแม่จากโควิดเมื่อวานนี้เอง
ตลอดการพูดคุยความรู้สึกสูญเสียยังอยู่ในใจของคุณยายตลอดนะครับ
ส่วนคนข้างไม่ว่าจะเป็นคุณป้าหรือคุณพี่ผู้ชายข้างเนี่ย
เสียใจร้องไห้ระหว่างที่คุณยายเล่าเรื่องราวของชีวิต
เที่ยงคืนในคืนที่ฝนตกคนเยอะมากๆแต่การจัดระเบียบจากภาครัฐเท่ากับศูนย์ ค่ะ
เขาโพสต์ไว้แบบนี้หรือเรียกได้ว่าไม่มีเลยน่าจะตรงกว่า
ตอนตีห้านะฮะเริ่มมีการจัดบัตรคิวแต่ก็เต็มไปด้วยความวุ่นวายชุลมุนฮะภายใต้สถานการณ์ที่ทุกคนเหมือนสติแตกต้องเอาตัวรอด
ต้องไปคว้าให้ได้เลยสำหรับบัตรคิวเนี่ยนะฮะหลายคนเริ่มแทรกคิวแล้วก็เบียดเสียดกัน
ไม่มีการเว้นระยะห่างจากเดิมที่คุณยายควรจะได้คิวที่หกสิบกว่า

ปรากฏนะคุณยายหลุดแถว ไปได้คิวที่สอง
อายุเท่าไหร่แล้วหลักแปดสิบโดนเบียดก็ปิวแล้ว
แล้วคุณยายต้องมารอทั้งคืนแบบนี้นะครับ
จุดตรวจนี้ห่างจากธรรมเนียบรัฐบาลไม่กี่กิโล
ขบวนของคนใหญ่คนโตผ่านตลอดทั้งวัน
ท่านเห็นประชาชนบ้างไหมครับว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรกันบ้าง
ขอบคุณด้วยทางเพจเส้นได้ที่สะท้อนเรื่องนี้มาทางเพจก็
ทำงานเต็มที่เหมือนกันนะแล้วลองเข้าไปดูคอมเมนต์สิคุณ
คอมเมนต์กันเกินครึ่งพันเรื่องการบริหารประเทศของพวกท่าน
เห็นน้ำตาของประชาชนหรือไม่
เศร้าจังคุณภาพชีวิตของคนไทย
หลายคนบอกโอ้โหจะด่าใครดีเนี่ยโกรธ
ยังนึกไม่ออกเหรอฮะจะด่าใคร อ๋อ
ไม่เป็นไรดูข่าวไว้ที่หน้าจอ
เดี๋ยวมีตัวอย่างให้เลือกว่าจะด่าใคร